มาดูนางเอกหน้าสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

คนอื่นเอาความดราม่ายัดเยียดให้เธออีกแล้วนะคะ
กับกรณีที่บอกว่าเป็นนางเอกเรื่องมากเรื่องเยอะนะคะ

คือมันมีกระแสมาว่าสาวมิ้นท์ชาลิดานะคะ

มันจะมีฉากหนึ่งที่ควรจะเออจุ๊บกันได้แล้ว
นางเอกพระเอกตามบทที่ควรจะเป็นนะคะ

หวานใจภูผาไม่เคยสั่งห้ามในเรื่องนี้
แต่อย่างใดนะคะเดี๋ยวไปฟังเหตุผลของน้องกันหน่อยจ้า ก็อย่างที่ทุกคนเคยเห็นว่าก่อนหน้านี้จริงๆมันก็ ก็เล่น กับ เจมส์มาก็ก็จูบจริงค่ะแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ก็อยู่ที่บท
กับหรือว่าผู้จัดอยากได้มากกว่า ทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านก็เข้าใจอยู่แล้ว เพราะว่าเราทำงานตั้งแต่เด็ก เราต้องเคารพอะค่ะเคารพในงานที่เราทำไม่น้อย
ค่ะมินว่ามันมันเป็นเรื่องที่โอเคมีเข้ามาก็ถามกันไปได้อะค่ะคือบทมันก็ไม่ได้มีอยู่อยู่แล้ว
คือบทเรื่องนี้อย่างที่บอกตั้งแต่แรก
มันไม่ได้เป็นแนว love love scene ขนาดนั้นนะคะ

เปิดใจแล้วก็ไว้รอเรื่องหน้าหรือเรื่องอื่น

ผู้กำกับไม่ได้สั่งอย่าไปเล่นเกินนะฮะฉากเนี้ยเนาะเออ
และที่สำคัญนะคะก็มีหวั่นใจเราด้วยอะไรอย่างเง
แต่ว่าภูผาเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าห้ามนะจ๊ะ